ท่านผู้ชมครับยังจำคุณลุงสำริทได้ไหมฮะ
คุณลุงสมฤทธิ์อยู่ที่บ้านโคกด่านตะบลหนองตาด
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ เมื่อสองวันก่อนเนี่ยมีข่าวว่าคุณลุงเนี่ย ค่ะ
เอาก้อนหินก้อนหนึ่งสีดำดำเอามาให้ดูอืมบอกว่ามันหล่นลงมาเนี่ย
ใส่หลังคาบ้านนะครับตกลงมาจากฟ้ากระทบโดนรั้วสังกษี
เสียงดังเลย อุกาบาทแน่ ค่ะ
เพราะว่าก้อนหินมันแปลกเป็นสีดำเมี่ยมแบบนี้เลย

ใช่สักห้าเซนติเมตรได้ ค่ะ
ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนักนะครับแต่ก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับ
แต่ลุงแกบอกว่าสงสัยจะอุกาบาทหรือเปล่า
ตอนนี้อยากจะพิสูจน์เหลือเกินค่ะนะฮะนี่มีเสียจากกรุงเทพเนี่ยส่งคนมาดูถึงบ้านแล้วนะ
ขอซื้อเนี่ยหลักแสนแต่ลุงยังไม่ขายนะฮะลุงสำริดบุญเพ็งอายุหกสิบห้าปีนะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าย้อนไปเนี่ยแกบอกว่าเมื่อสองทุ่มคืนวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะ
ก็กลับมาจากขายของที่ตลาดมาถึงบ้านก็ออกไปยืนปัสสาวะอยู่หน้าบ้าน
แล้วมีเสียงคล้ายกับของแข็งตกลงมากระแทกกับรั้วสังกษี
ทีแรกคิดว่าใครเอาก้อนหินมาปลาใส่ก็รีบเดินเข้าบ้านก่อน
จนกระทั่งเช้าฮะก็ไปตากพริกแถวที่ได้ยินเสียงนั่นแหละนะ
ก็ยังติดใจอยู่ก็เลยเดินดูเดินดูไปเจอก้อนหินประหลาด
ก้อนกลมสีดำผิวมันก็มีรูแบบพลุน
สักประมาณห้าเซนติเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ
ตกอยู่ข้างรั้วสังกษีไปสอบถามเพื่อนบ้านว่า
มีใครรู้ไหมมันคืออะไรนะลูกหลานเขาก็ไปหาข้อมูลให้
บอกอุ๊ยลักษณะมันเหมือนอุกาบาทนะอุกาบาทแบบนี้เลยนะครับค่ะ
ก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่ามันต้องใช่แน่
หินอุกาบาทกับหินของลุงสำริทนะ
ที่ลูกหลานแถวบ้านก็เปิดอินเตอร์เน็ตดูให้
ใช่ก็เลยเปรียบเทียบหน้าตาให้ดูกันก่อน
ถูกต้องทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณจิรยุทธ์บุญชูก็เคยลงพื้นที่ไป
ใช่ค่ะเขาบอกมีสองวิธีในการพิสูจน์คือใช้ไฟลน

สีดำมันหลุดมันลอกมันอะไรไหม

ใช่อีกวิธี นึงเอา แม่เหล็กไปดูด เออ ชักเข้าเขา
มันต้องดูดกับแม่เหล็กอันนี้ไฟลนเห็นไหม

จิรายุทธ์ก็เลยลองเอาแม่เหล็ก
นี่กุญแจมันยังดูดขึ้นเลยพวงเบอร์เรอ
นะเพราะฉะนั้นหินอุกาบาทมันต้องขึ้น

วันนี้บรรยากาศที่บ้านของลุงสมฤทธิ์นะครับ

ลูกหลานชาวบ้านเนี่ยรู้ข่าวก็ยังมาเยี่ยมมาดูหินประหลาดกันอยู่

บางคนก็บอกโอ้ยเกิดมาไม่เคยเจอเลยหินแบบนี้
อย่างภรรยาของลุงสมฤทธิ์เนี่ยคือคุณป้าต้อยเนี่ย
บอกว่าตอนนี้ยังเก็บเอาไว้ก่อนหินเนี่ยยังเก็บอย่างดีเก็บไว้ในห้องนอน

ก็ยังเอามาภาวนาอยู่ขอให้เจอแต่สิ่งดี
ทุกคืนตั้งแต่ได้มาก็ฝันดีทุกคืน
เมื่อวานมีเสียจากกรุงเทพติดต่อเข้ามาหา
ให้คนที่อยู่ที่บุรีรำเนี่ยมาดูหินถึงบ้าน

แล้วบอกว่าโอ้โหชอบมากเสียเขาชอบมาก
เดี๋ยวขอซื้อได้ไหมเสนอเงินหลักแสน
แต่ยังไม่ได้ตกลงกันว่าแสนเท่าไหร่แสนมากแสนน้อย
แต่ทางครอบครัวคุยกันแล้วว่ายังไม่ขายฮะ
เดี๋ยวขอพิสูจน์ให้ชัดเจนก่อนว่า

ทีนี้ค่ะนายสำริทก็บอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าเป็นอุกบาทนะคะ

ถ้าเป็นของจริงนะมันไม่ใช่หลักแสนคุณภาคภูมิ

คุณลุงบอกต้องหลักล้านนี่

ลุงบอกถ้าไม่ใช่ก็ไม่เสียใจจะเก็บไว้บูชาต่อค่ะ

ว่าเป็นของจริงหรือของปลอม
แต่เชื่อไหมว่าหินตัวนี้มีราคา

เชื่อมากครับว่ามีราคาครับผม
โดยส่วนตัวตาเนี่ยตั้งราคาหินเนี่ยประมาณเท่าไหร่

ครับผมถ้าเป็นของจริงดีใจครับผม
แล้วถ้าเป็นสมมุติว่าเป็นของปลอม

ก็ยังจะเก็บไว้บูชา
ครับผมเก็บรักษาไว้บูชาต่อไปครับ

มีของดีมาอยู่แล้วก็ให้มีโชคมีลาบ
แล้วก็ให้มีความสุขในครอบครัว
แล้วก็ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น

เก็บรักษาไว้อย่างดีทุก
เก็บไว้รักษาทุกคืนอย่างดีเลย
เขาบอกว่าเขามาดูแล้วก็บอกว่า

ชอบแต่เขาว่าราคาหลักแสนเขาว่าอย่างนี้
ก็เลยบอกโอ้ยังไม่ยังไม่อันนี้ดอก
เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าของแท้หรือของไม่แท้
อืมแต่ก็มีมาติดต่อแล้ว

ไม่ตกลงค่ะเพราะว่าของเรามันของดีเนอะ

จ้าจ้าอยากพิสูจน์ให้แน่ชัดก่อน
นี่นะคะทีมข่าวของเราก็เลยส่งรูปอุกาบาทนะคะ
ให้ผู้เชี่ยวชาญดูนะคะ
นี่นะคะว่าเอ๊ะมันใช่อุกบาทจริงหรือไม่จริงยังไง
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
อาจารย์บอกว่าก็คือดูตามรูปอะนะ

ก็คือเป็นหินที่หลอมเนื่องจากการถูกชนโดยอุกาบาทในอดีต

แล้วก็สะสมอยู่ตกลงมาอย่างนี้ค่ะ

ก็จะอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่นชัยภูมิก็จะเคยเจอเทคไทยลักษณะแบบนี้

แต่อุกาบาทคุณสมบัติสำคัญก็คือ

มันจะต้องดูดอะถ้าเกิดแบบมีเอาแม่เหล็กไปลองดูดดูนะ ครับ
แล้วก็ลักษณะที่สองก็คืออย่างที่บอกไป

แต่สุดท้ายแล้วอาจารย์บอกยังไม่ยืนยัน

ต้องตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นะคะ

เดี๋ยวเราตามให้กันแล้วกันเราก็อยากรู้เหมือนกัน

อยู่ดีเนี่ยสงสัยเงินล้านตกมาใส่หลังคาบ้านหรือเปล่า